วันนี้ก็มีข่าวดีจากมติที่ประชุมสบคที่มีการผ่อนปรนระยะที่สองออกมาแล้ว
มาดูกันหน่อยว่าอะไรเปิดได้บ้างนะครับในกิจกรรมและกิจการที่บอกว่าเป็นไฟเขียว
ที่สามารถให้เปิดได้นะฮะมาดูกันหน่อยจะได้มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็ออกมาแถลงผลการประชุมสบค.
ซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานการประชุมก็มีการหามรือถึงการผ่อนปลนระยะที่สองหรือว่าเฟสสอง
เพราะว่าต้องจำเป็นให้เปิดเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าต่อไปได้
ขณะเดียวกันก็มีความกังวลเหมือนกันว่ามันจะมีการแพร่ระบาดรอบสองเหมือนจีนกับเกาหลีใต้หรือเปล่า
ดังนั้นเนี่ยต้องขอให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบกิจการและประชาชนต้องปฏิบัติตาม
โดยที่ประชุมนะฮะให้ลดระยะเวลาการบังคับใช้เคอร์ฟิลล์เดิมนะฮะสี่ทุ่มถึงตีสี่ก็เป็นห้าทุ่มถึงตี
ออกไปอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้สอดคล้องกับกิจกรรมและกิจการที่จะมีการเปิดให้บริการ
แล้วก็ผ่อนปลนกิจการประเภทสีเขียวหรือกิจการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดระดับปานกลางให้เปิดได้

ห้างสรรพสินค้าเปิดได้แล้วนะฮะสิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
คลินิกเวชกรรมเสริมความงามเปิดได้ให้บริการได้

ไม่รวมเสริมความงามที่ใบหน้าอันนี้ไม่ได้

โรงแรมห้องสมุดพิพิธภัณฑ์เปิดได้
อาหารในสำนักงานเปิดได้แต่ว่าห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด
โรงยิมเปิดได้เฉพาะกีฬาที่เล่นไม่เกินสามคนฟิสเน็ตเนี่ยในห้างให้ปิดต่อ
แต่ถ้าเกิดเป็นฟิสเน็ตที่อยู่ข้างนอกห้างเนี่ยเปิดได้แต่ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนที่ฟรีเวท
ว่าส่วนที่เป็นการยกเวทเท่านั้นเครื่องเล่นอื่นอื่นที่อยู่ในฟิตเน็ตห้ามเปิด
ห้ามใช้เช่นลู่วิ่งเครื่องปั่นจักรยานหรือว่าเครื่องที่เป็นเวทเทนนิ่งต่าง
อันนี้ไม่ได้นะครับสระว่ายน้ำเปิดได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง
แต่ว่าต้องมีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าไปใช้บริการ
นอกจากนี้อนุญาตให้กองถ่ายสามารถทำการถ่ายทำได้แต่ว่าคนในกองต้องไม่เกินห้าสิบคน
ร้านนวดแผนโบราณยังไม่ให้สามารถเปิดได้ในรอบนี้ยังคงปิดต่อไป
อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับแต่ว่าปีกย่อยเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามาตรการต้องทำอย่างไร
เว้นระยะห่างอย่างไรต้องใช้หน้ากากอนามัยต้องมีการล้างไม้ล้างมือก็ว่ากันไปตามมาตรการนะฮะ
ส่วนเรื่องของจำนวนของคนติดโควิดสิบเก้าวันนี้ก็เพิ่มมาเจ็ดรายด้วยกันนะ
ทั้งเจ็ดรายเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากปากีสถานแล้วอยู่ในจุดกักตัวของรัฐ
เขาเดินทางกลับมาตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมเป็นผู้ชายหกผู้หญิงหนึ่งอายุระหว่างสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดปีแล้วก็ติดโควิดสิบเก้าทั้งเจ็ดราย
ขณะเดียวกันก็มีคนที่รักษาหายเพิ่มสี่รายและวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนยอดรวมสะสมในประเทศตอนนี้ที่ติดเชื้อ สามพันยี่สิบห้า รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายครับ
และอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบห้า ราย เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ ห้าสิบหก ศพนะครับ